ขั้นตอนสำคัญที่ช่างแต่ละคนจะต้องใช้ทักษะและความชำนาญเฉพาะในการตีดาบ
คือขั้นตอนของการผสานเหล็กขึ้นรูปเป็นใบดาบ
โดยช่างจะเริ่มต้นตีผสานส่วนของใบดาบให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ด้วยการนำคมดาบสันดาบและส่วนขนาบข้างซ้ายและขวาของใบดาบมาประกบกัน
แล้วจึงตีผสานให้เป็นเนื้อเดียวกันในลักษณะของแท่งเหล็ก
จากนั้นจึงจะตียืดจนได้รูปทรงของใบดาบและความยาวใบดาบตามขนาดที่ต้องการ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน